น้องคนนี้หายไปสามวันคุณผู้ชมฮะ คือไปโรงเจ อ้าว
ไปโรงเจกับคุณยายคุณยายก็พาไปรับของบริจาคที่โรงเจ
แต่ทีนี้เนี่ยมีจังหวะหนึ่งเหมือนจะไปเจอกับในแบงค์

ในแก้วขออภัยนะในแก้วน่าจะเป็นชายเร่ร่อน
อาจจะออกอุบายพาน้องไปไปเร่ขอทานครับ
น้องแบงค์เนี่ยน้องแบงค์วัยแปดขวบนะเป็นเด็กที่หายไป
แล้วเนี่ยนายแก้วเชื่อว่าคงหลอกล่อเอาของอะไรมา หลอกน้องแบงค์ไปค่ะอืม
โรงเจที่น้องแบงค์เข้าไปคือท่งเสียงปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการครับ
เมื่อบ่ายสองโมงของวันศุกร์ที่ผ่านมา ยี่สิบ ตุลาคม
หลังจากคุณยายเนี่ยพาน้องแบงค์มารับของแจก
แล้วกรรมการโรงเจก็ประชาสัมพันธ์แล้วนะให้ช่วยกันตามหาน้องเขาหน่อย
แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอครับจนมีคนให้ข้อมูลว่า
ไปเห็นน้องแบงค์เนี่ยอยู่บนสะพานลอยแถวถนนท้ายบ้าน
ห่างจากโรงเจประมาณสักห้าร้อยเมตรก็ไม่ไกลอะ
แล้วก็พาเดินไปทางศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
หลังจากนั้นน้องแบงค์หายไปครับ
ไปฟังคณะกรรมการโรงเจท่งเสียงปากน้ำหน่อยครับ โรงเจนี่ถ้ามีงานเขาจะเข้ามา ไม่มีฮะคนคนนี้ไม่มีแต่คือทำงานก็เคยไปช่วยป่าตัดหญ้าพ่อ แล้วเขามีพฤติกรรมอะไร
วยงานเขาก็ไปช่วยอย่างนี้แต่ไม่ได้มีพิษภัยแต่เขาชอบที่ว่าเจอใครก็เห็นเด็กเล็กเด็กน้อยก็ชอบเรียกเอาเป็นลูกเนี้ย อ่าแล้วก็พาไปด้วยอย่างเนี้ยแล้วเด็กคนนี้บางทีบางคนก็พาไปก็ เขาก็เอาไปเลี้ยงไปกินอย่างเนี้ยแต่ไม่ได้ว่า อันนี้เราจะมีข้ออีกข้อหนึ่งเรายังไม่แน่ใจเพราะเราคือไม่เห็นก็คือการอนาจารหรือเปล่า นี่แหละครับที่คณะกรรมการโรงเจอย่างคุณสุทิน
เขาไม่แน่ใจว่ามันจะมีการอนาจารย์ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
แต่มีภาพวงจรปิดที่ยืนยันว่าในแก้วซึ่งเป็นชาวเร่ร่อน
มักจะอยู่แถวสารเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ย
แล้วก็เคยมาทำความสะอาดที่โรงเจบ้างนะ
เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นภาพว่าอยู่กับน้องแบงค์เลย
ส่วนมูลนิธิกระจกเงาให้ข้อมูลมาว่าในแก้วเป็นคนไม่มีสัญชาติ
แต่เคยก่อคดีลักพาตัวเด็ก
พาเด็กไปนั่งขอทานในพื้นที่สำรงเหนือเมื่อปี ห้าเก้า
พ้นโทษมาได้สักสองปีแล้วครั้งนี้แก้วก็น่าจะทำแบบเดิมอีก
ก็คือหลอกล่อน้องแบงค์พาไปเที่ยวพาไปซื้อของเล่นหรือพาไปกินของดีๆ
ด้วยความที่น้องแบงค์เองก็อาจจะขาดแคลนของพวกนี้ครับ
ก็เลยหลงเชื่อหลงเชื่อในแก้วไป
หลังจากนั้นมีพลเมืองดีให้เบาะแสว่าในแก้วเนี่ยหลอกจะพาน้องแบงค์ไปสวนน้ำ
แต่พอไปตระเวนตรวจสอบตามสวนน้ำแถวแถวนั้นก็ยังไม่เจอตัวครับอืม
นอกจากนี้ยังมีภาพวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อแถวบางนาตราด
กม สี่เนี่ยเห็นในแก้วอยู่กับน้องแบงค์พาขึ้นรถเมล์ออกไป ค่ะ
คุณผู้ชมช่วยกันจำช่วยกันจำลักษณะของน้องแบงค์หน่อย
น้องแบงค์นี่ก็สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเซนติเมตร ผิวออกดำแดงนะผมสั้นเกรียน ค่ะ
ตอนที่หายไปภาพสุดท้ายที่เห็นคือใส่เสื้อแขนสั้นสีดำครับ
กางเกงขาสั้นสีดำแต่มีลายหน่อย
ส่วนในแก้วเนี่ยสูง๑หกสิบห้าเซนติเมตรรูปร่างสมส่วน
ใส่เสื้อแขนสั้นสีดำกางเกงขาสั้นสีดำแบบนี้ครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมห้าโมงเย็นเนี่ยมูลนิธิกระจกเงา
ไปเจอแบงค์แล้วนะ ไปเจอแบงค์แล้วครับ อืม
โดยแม่ค้าในงานประจำปีวัดบางพลีใหญ่เนี่ยอย่างคุณพัชราพรนี่แหละ
เขาจำภาพเด็กที่หายไปได้ พบว่ามาอยู่กับนายแก้วครับ
นั่งขอทานอยู่ในงานวัดเลยก็เลยดึงตัวเด็กไว้และแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีครับ
โดยตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีก็ตามจับตัวในแก้วได้แล้วเช่นกันด้วย
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สพเมืองสมุทรปราการ
เพื่อจะลงบันทึกประจำวันและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ